เรื่องราวของการข้ามถนนเวลาเราจะข้ามถนนเนี่ยก็ต้องดูให้ดี
อย่าข้ามแบบตามใจไม่ได้นะคะ
นะคะแต่มันก็ค่อยใช้ความพยายามเลื้อยไป
เลื้อยไปจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง

คือเว้นระยะห่างกันสักนิดกับเจ้างูกลัวมันจะเลี้ยวมาขึ้นรถด้วยละมั้งเนี่ย
ก็ใช่อะสิแล้วผมก็กลัวจริงเลยเกิดมาตกใจมอเตอร์ไซค์หันไปแควบ

ชาวเน็ตเนี่ยแซวกันใหญ่เลยนะบอกว่าคราวหลังเนี่ยนะ
ต้องฝึกให้น้องไปข้ามทางม้าลายหรือสะพานลอย

แต่บางคนก็บอกว่าระวังรถจะทับน้องนะ
วิธีคือไปอุ้มน้องไปจูงน้องข้ามถนน
จะไปยากอะไรแล้วก็อุ้มงูเหลือมข้ามถนน

เห็นแบบนี้มันก็งงเหมือนกันมายังไงนะ
แต่สุดท้ายก็ ทางม้าลายอะเนอะ

นี่เคยเห็นก็คือทางงูลาย
โอ้โหลายพอยต์เลย
เออนี่มันงูเหลือมงูเหลือมงูหลามนี่แหละ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขามาช่วยมันปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วนะจ๊ะ